นายรัฐมนตรีระบุว่าไม่กังวลนะครับ
หลังจากที่มีหมอดูหลายคนทำนายทายทักว่า
ต้องเจอกับอุปสรรคถึงขั้นอาจต้องยุบสภาในปีนี้
เนื่องจากเป็นปีชงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ความเห็นของในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
ที่สนับสนุนแนวทางให้แก้ไขสัดส่วนผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ที่มาเป็นสวทั้งหกตำแหน่ง
ดูเหมือนจะถูกบุคคลระดับแก่นำรัฐบาลหลายคน
ออกมาแสดงท่าทีต่อเรื่องนี้
โดยเฉพาะผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ต้องมีผู้นำเหล่าทัพในวุฒิสภา

การทำงานของสภาผู้แทนราษฎร
และนำไปถ่ายทอดให้คนในกองทัพรับทราบ
เหตุผลก็ต้องการที่จะให้เหล่าทัพ
เขาได้ติดตามงานในส

เขาเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปฏิวัติปฏิวัติหรอก
เกี่ยวว่าจะเรื่องว่าติดตามงานในสภา
เพราะว่าจะได้มาบอกให้
พวกที่ เคยอยู่ข้างนอก

ได้รับทราบว่ากิจการ

ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
บอกว่าข้อเสนอดังกล่าวทำได้แต่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญและหากจะทำประชาพิจารณ์ก่อน
ต้องใช้งบประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท
ซึ่งการทำประชาพิจารณ์ยังอีกยาว
เพราะต้องยกร่างก่อนที่จะเสนอเข้าสภา

ในวาระที่หนึ่งวาระที่สอง
และวาระที่สามของสภาก่อน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่กังวลหลังหมอดูหลายสำนักดูดวงเมือง
ว่าปีนี้การเมืองขัดแย้งหนักอาจถึงขั้นยุบสภา
และปีเกิดนายกที่เป็นปีมะเมีย
ยังชงกับปีชวดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยนายกบอกว่าหมอดูก็คือหมอดู
ถ้าทำงานด้วยความซื่อสัตว์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้
ก็ไม่น่าจะทำให้บ้านเมืองเกิดความขัดแย้ง

เกิดมาแล้วเปลี่ยนวันเกิดไม่ได้
ถ้าตั้งมั่นในการทำความดีบุญกุศลก็จะคุ้มครอง
ผมกังวลแล้วได้อะไรขึ้นมาล่ะใช่ไหม

เป็นเรื่องของการตั้งมั่นในการทำความดี

บุญกุศลก็อาจจะคุ้มครองเราได้บ้าง

ผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้วล่ะปีชงเนี่ยนะ
ถ้าเราทำความดีด้วยหัวใจคิดดีทำดี

ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งสุขภาพและอุบัติเหตุ
ระวังเรื่องคำพูดของตัวเองและคนรอบข้าง
อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน